คุณสิริพรค่ะคุณผู้ชมยังอีลุงตุงนังนะคะกับข่าวที่แบบว่าลูกลงลูกเลี้ยงแย่งสามี

แฉเล็กเศรษฐีนีที่อยู่ด้วยกันที่แท้เป็นอดีตร่างทรง

พฤติกรรมแปลกทำให้พี่นางเปลี่ยนไป
จากที่แต่งตัวเรียบร้อยกลายเป็นแต่งตัวเซ็กซี่
ไม่ชอบสีแดงก็ทาเล็บสีแดง
แบบว่าสวยโป๊ะขึ้นมาทันทีที่สำคัญอันนี้ว่า
ตามข่าวในเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่า
เขาจะมีน้ำอันหนึ่งที่ให้พี่นางทานตลอด

ไม่ใช่นะแบบว่าเหมือนบำรุงร่างกาย
อะไรคุณผู้ชมค่ะก็ตอนนี้ตามหาตัวคุณเล็กอยู่เพราะว่าปกติเนี่ยอันนี้แฟนคลับบอกว่าเขาไม่
บอกว่าเข้ามาในชีวิตพี่นางแล้วก็ให้เงินเปย์ทำวงทำบุญ
ชรให้ก็เลยสนิทกับพี่นางนะคะซึ่งพี่นางตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปต่างประเทศ
ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเรื่องจริงมันจะเป็นยังไง
แต่ก็เป็นเรื่องที่หลายคนสนใจกันมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มันเหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบนะคะ